กรณีที่เป็นที่ทราบกันแล้วว่านายสอนสุวีหรือบอยนะครับผู้ระวีรัฐววัชรีนะครับโพสต์ข้อมูลนำเป็นเท็จว่ามีการจำหน่ายหน้ากากอนามัยจำนวนมากนะครับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
ก็มีการนำข้อมูลของในบอยเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับนะครับ โดยผู้ใช้นามว่าแหม่มโพธิ์ดำเอามาโพสต์อีกรอบหนึ่งนี่คือคดีที่สอง
ในส่วนของคดีนายสอนสุวีหรือบอยเนี่ยนะครับ ในส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีเป็นข้อมูล อันเป็นเท็จนะครับ
เราได้มีการทำการสืบสวนสอบสวน แล้วก็พบว่าไปเกี่ยวโยงกับนายพันยศอัครอมรพงศ์นะครับ ประธาน
ยุทธศาสตร์พรรคพาราดอนภาพกรณีแหม่มโพธิ์ดำเนี่ย นะครับ
คดีนี้เนี่ยนะครับก็พยานหลักฐานก็นำในพยานหลักฐานในคดีตามข้อหนึ่ง
มาโพสต์อีกรอบหนึ่งก็ค่อนข้างที่ชัดเจนว่าเป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ

ขณะนี้เราอยู่ระหว่างการสืบสวนว่าแหม่มโพดำคือใครเท่านั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้นะคะ
สำหรับ จะว่าเป็นเรื่องแหม่มโพดำก็ไม่ใช่
จะว่าเป็นเรื่องหน้ากากอย่างเดียวก็ไม่เชิงนะคะ

ตั้งแต่มีการให้ข้อมูลผ่านเพจแหม่มโพดำนะคะ

เป็นเพจใหญ่ที่มักจะมีการพูดถึงหลายต่อหลายคดีนะคะ
แล้วก็รอบล่าสุดก็เป็นรอบเรื่องของหน้ากากอนามัย
จังหวะที่หน้ากากอนามัยหาแทบไม่ได้

หรือว่าคนที่เป็นคนด่านหน้าจำเป็นต้องใช้นะคะ

เพราะว่ารอบล่าสุดที่มีการออกมาแฉผ่านเพจแหม่มโพดำเนี่ยนะคะ
นัวไปถึงการตั้งข้อสงสัยว่า
คนที่อยู่ในทีมทำงานของรัฐมนตรีธรรมนัฐ
ซึ่งเป็นคนที่พยายามจะบอกว่าตัวเองนั้นมีหน้ากาก
มีเงินก็สามารถมาซื้อหน้ากากเขาได้
แล้วก็นัวไปถึงคุณพันยศด้วยนะคะว่าเอ๊ะตกลงเกี่ยวข้อง
หรือว่ามีส่วนต่อหน้ากากอนามัยส่งออกไหม
นะคะกักตุลหรือเปล่าขายแพงหรือเปล่านะคะ
คือมันนัวกันอยู่หลายเรื่องทีเดียวค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้พอจางไปก็รอบล่าสุดนะคะ
เป็นการแถลงข่าวของทางตำรวจค่ะ
ก็เลยทำให้ได้รู้ว่าคดีแบ่งเป็นคดีในลักษณะไหนกับใครบ้าง
คดีใหญ่ก็จะเนี่ยค่ะก็จะสองสามชื่อนะคะที่จะผัวพันกันอยู่
ทีนี้พอมีเรื่องเกี่ยวข้องว่าแหม่มโพดำหรือว่าควีนที่เรารู้จักกันเนี่ยนะคะ
อาจจะเกี่ยวข้องด้วยอาจจะผิดด้วยอาจจะผิดกฎหมายคอมพิวเตอร์ด้วยเนี่ย
ติดเทรนด์ขึ้นมาตั้งแต่เมื่อเย็นวานแล้วนะคะ
ถ้าใครได้ตามเรื่องเกี่ยวข้องกับหน้ากากอนามัยมา
หรือว่ารู้จักแหม่มโพดำก็จะได้ทราบนะคะว่า
เซฟไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้ว

แต่ทีนี้มันมีคำอธิบายทางกฎหมายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นสายแรกของเรานะคะ
เราจะคุยกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ

ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้รับฟังทุกท่าน

ช่องทางเลยครับ กับประชาชนครับ

ฉันเอาประเด็นไปที่เอาเอาประเด็นนี้ไปที่ตัวแหม่มโพดำเพจแหม่มโพดำก่อน
ค่ะคือตกลงตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ในลักษณะของผู้ต้องหา
คนเข้าข่ายกระทำความผิดหรือเขาอยู่ในสถานะไหนคะ
เรียนอย่างนี้นะครับคือคือขณะเนี้ยผมผมเองเนี่ย

เสียงจริงนะครับพลตำรวจตีปัญญาปิ่นสุขนะครับ

แต่ผมไม่รู้เลยว่าขณะนี้แหม่มโพดำคือใคร

นะครับเอ่อแต่ในแต่ในส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
เนื่องจากว่ามีผู้เสียหายนั้นมาร้องทุกข์
ให้ดำเนินคดีกับคนที่ใช้นามว่าแหม่มโพดำนะครับ
เอาข้อมูลในส่วนที่ในบอยนะครับ

มาโพสต์แล้วก็เอามาโพสต์ลงในระบบอินเทอร์เน็ตครับ

เมื่อมีผู้เสียหายมาร้องทุกข่าโทษนะครับ
ในส่วนของพนักงานสอบสวนบกปท.
ซึ่งรับเรื่องร้องทุกข์ไว้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้
ที่จะต้องมีการทำการสืบสวนรวบรวมประเด็นหลักฐานนะครับ
เบื้องต้นก็ก็เป็นเป็นอย่างนี้ครับ
คนที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษแอดมินเพจแหม่มโพดำเนี่ยมีกี่คนคะท่าน

แต่ในเรื่องของการโพสต์ก็ครับครับผม

เรียนถามใหม่ค่ะคือตกลงว่าคนที่มาร้องทุกข์แหม่มโพดำมีกี่คนคะ
ผมก็ไม่อยากที่จะไประบุหรือไม่ว่าจำนวนหรือผู้เสียหายให้เขาเข้ามาต้องยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของของการให้ข่าวด้วย
เพราะมันก็เป็นสิทธิส่วนหนึ่งที่เขาได้รับความเสียหายแล้วก็เข้ามาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนก็ขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยนามครับ
คนที่เข้ารักษณะจะร้องทุกข์กล่าวโทษแหม่มโพดำได้ต้องเป็นคนที่เสียหายจากแหม่มโพดำเปิดเผยข้อมูลใช่ไหมคะ
ก็เป็นเรื่องที่เขากระทบต่อข้อมูลที่เอามาเปิดเผยครับ

ผมขออนุญาตไม่ไม่คือคือเป็นข้อมูลที่ข้อมูลที่โพสต์ก็เป็นข้อมูลในเรื่องเดียวกับที่ในบอยออกมาโพสต์แล้วครับ
แต่ว่าไปกระทบกระทบติดกระทบทำให้เขาเกิดความเสียหายนะครับแล้วก็มาร้องทุกข์ให้ให้ดำเนินคดีครับ
ท่านคะคนที่จะร้องทุกข์แหม่มโพดำได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ได้ได้รับผลกระทบโดยตรงใช่ไหมคะ
ไม่สามารถเป็นคนที่มาร้องเรียนแทนไม่สามารถเป็นคนที่มาร้องเรียนในลักษณะที่ว่าเออเจ้านายผมเพื่อนผมคนรู้จักผมแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะต้องเป็นเจ้าตัวใช่ไหมคะ
เป็นผู้เสียหายตามกฎหมายคือจะเป็นผู้แทนก็ได้ครับแต่เป็นผู้เสียหายที่ได้รับกระทบโดยตรงหรือเป็นผู้แทนองค์กรนะครับ ค่ะ
ถูกต้องครับ ค่ะทีนี้ท่านขาเรียนขอความรู้ทางกฎหมายค่ะคือเวลาตำรวจพอรับแจ้งมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะวิธีการพิจารณาว่าเอ๊ะ
แบบนี้คือมันจงใจให้เสียหายแบบนี้เป็นการแฉข้อมูลเพื่อประโยชน์สาธารณะ
แบบนี้เป็นการตั้งคำถามเพื่อให้เจ้าพนักงานให้สื่อมวลชนกระแสหลักนำไปตรวจสอบต่อ
คือแบบนี้มันแจกแจงโดยกฎหมายยังไงบ้างคะท่าน
คือพนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งปวงเขาหมายความว่าทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ
เพื่อให้เพื่อให้พิสูจน์ได้ว่าคนที่คนที่ถูกกล่าวหานั้นเนี่ยนะมีการกระทำผิดตามที่ถูกกล่าวหาหรือไม่
การรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยจำเป็นต้องได้ตัวเขามาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นครับแต่แต่เนื่องจากว่าในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ การกระทำผิดทางอาญาเนี่ยนะครับต้องมีเจตนาเป็นตัวประกอบ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เองเนี่ยเราเองเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าตัวของแหม่มโพดำคือใครเกี่ยวข้องด้วยอย่างไร
เพราะฉะนั้นเรื่องเบื้องต้นมันก็ต้องมีการสืบสวนนะครับ แต่ขณะนี้เนี่ยนะครับสังคมอะมองมุมเดียวในความเห็นผมว่ามองเป็นคนที่ให้ให้เบาะแส ออก มาทางสื่อสังคมนะครับอืม ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ก็มันก็เป็นไปได้หลายอย่างขณะนี้เนี่ยเราเราไม่รู้ว่าแหม่มโพธิ์ดำมีกี่คน นะอาจจะเป็น หลายคนหรือ อาจจะเป็นคนคนเดียวกัน อืมค่ะ
อาจจะเป็นคนที่รู้จักบอยอาจจะเป็นคนที่อยู่ตรงข้ามกับบอยเป็นไปได้หมดแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขณะนี้เราไม่รู้เลยว่าแหม่มโพธิ์ดำคือใครเพราะฉะนั้นการสืบเจตนาเนี่ยมันส่วนหนึ่งก็คงต้องต้องรู้จักเหมือนผมอะเกิดไปโพสต์ไปอะไรเกี่ยวกับคุณจอมขวัญเนี่ย นะครับ ค่ะ
แล้วถ้าไม่รู้จักผมเลยเนี่ยแล้วจะไปนำสืบได้ยังไงว่าผมอาจจะไปมีปัญหากับคุณจอมฝันถูกต้องไหมครับ อันนี้คือเจตนา
ค่ะแต่อันนั้นใน ในในส่วนเนื้อหาถ้าสมมติท่านเปรียบเทียบสองกรณีนะคะเอ่อ กรณีคนที่มาแจ้งความแหม่มโพธิ์ดำกับที่ท่านปัญญาลองยกตัวอย่างท่านถ้าจะแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยนะคะครับ ครับ
คำถามคือว่าคือสองเรื่องนี้เนี่ยเนื้อหาเนื้อหาของการเนื้อหาของการใช้สื่อสารต่างกันไหมคะเพราะว่าอย่างของกรณีแหม่มโพดำ
เนื้อหาที่เขาใช้เนี่ยมันถ้าที่ฉันจะลองมองอย่างที่คนกังขานะคะคือว่าเนื้อหามันเป็นประโยชน์สาธารณะมันเป็นเรื่องหน้ากากอนามัย
เอาล่ะมีคนอาจจะเสียหายหรือว่าถูกกล่าวหาจากภาพจากใดก็แล้วแต่ในเนื้อหาเพจก็จริง
เจตนาที่โพสต์ออกมาเนี่ยคืออะไรล่ะครับเพราะโพสต์ก็โพสต์อันเดียวกันโพสต์ข้อมูลเดียวกันครับ
ท่านคะเรียนถามถามต่อเป็นความรู้นะคะว่าจะ
มันมันไม่ชัดเจนในตัวเองเหรอคะ?
มันเลยต้องผ่านกระบวนการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ขณะนี้มองไปได้ทั้งนั้นแหละครับคนที่คนที่คนที่มีคนที่มีปัญหาแล้วปัญหา มีมีเรื่องราวหรือมีเรื่องเหตุอะไรกันอยู่ตามเนี่ย
แล้วก็โพสต์ขึ้นมาเพื่อเพื่อให้ผู้อื่นซึ่งมันเกี่ยวข้องกันในในโพสต์นั้นเห็นไหม
ในโพสต์นั้นซึ่งผมไม่อาจจะกล่าวไปกล่าวถึงเขาได้นะครับว่า
สมมุติผมมีปัญหาคุณจอมฝันผมก็โพสต์แล้วในข้อมูลนั้นก็เป็นเหตุให้ไปดำเนินคดีกับคุณจอมฝันได้
มันไม่ต่างกันหรอกครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้มันก็อยู่ที่การรวบรวมพยาฐาน
ซึ่งขณะนี้ถ้าเราไม่รู้เป็นใครเราจะไปสืบเจตนาเขาได้อย่างไร
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ในการที่ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเป็นประโยชน์ในการที่เราเอาข้อมูลตรงนั้นนะครับ
มาขยายผลแล้วผมเองก็เป็นคนที่ที่เป็นผมเห็นว่ามีคดีต่างเนี่ยนะครับมันเกี่ยวพันกัน
ผมเป็นคนเสนอให้ท่านผู้บัญชาการเนี่ยเอาเรื่องต่างมารวมเป็นเรื่องเดียวกันเพื่อสามารถให้เชื่อมโยงกันได้
เพราะฉะนั้นผมก็เป็นคนส่วนหนึ่งแหละที่ไปขยายผลจนกระทั่งมีการออกหมายจับคดีแต่นี่คือเป็นเจตนาของผม
แต่เนื่องจากว่าในส่วนของคดีซึ่งอ้างว่าเป็นแหม่มโพดำเนี่ย
ขณะนี้นะครับเราเองเราก็อยู่ในชั้นแค่แค่มีคนร้องทุกข์แล้วเราถึงได้สืบสวน
ยังไม่ได้ไปแตะเลยนะครับว่าว่าถึงขนาดที่จะต้องไปแจ้งข้อเก่าหาเขาเพียงแต่ว่า
เพียงแต่ว่าอยู่ในข่ายที่อาจจะถูกดำเนินคดี
รองผู้บัญชาการคะขอปิดท้ายช่วงแรกนิดเดียวเดี๋ยวโฆษณาแล้วกลับมาคุยกับท่านต่อ
ขอนิดเดียวค่ะถ้าถ้าแหม่มโพดำนะคะถ้าแหม่มโพดำจะผิดเนี่ยเขาจะผิดกฎหมายกี่ตัวคะ
เบื้องต้นเบื้องต้นถ้าเจตนานะครับเจตนาเจตนาที่ที่จะไปโพสต์นะครับ
ไปโพสต์แล้วแล้วไปกระทบต่อผู้อื่นนะครับทบต่อผู้อื่นแล้วในกรณีการโพสต์เนี่ย
เป็นข้อมูลเป็นเท็จนะครับ ทำให้ทำให้ประชาชนซึ่งในขณะในในในขณะนั้นเนี่ย ค่ะ
มันมีเรื่องของสถานการณ์ในเรื่องของหน้ากากอนามัยอยู่
ทำให้เป็นประชาชนทั่วไปตื่นตนก
ก็จะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ครับ
ตามที่ทางผู้เก่าหาได้มีการกล่าวหาไว้ครับ ค่ะ คือกรณีพรบ.
คือถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติแหม่มโพดำผิดเนี่ยจะผิดแค่พรบคอมถูกไหมคะ
อันนี้ยังไม่ได้บอกนะครับว่าจะผิดหรือไม่ผิด

เพราะมันอยู่ในขบวนการของการสอบสวน
ค่ะซึ่งหมายถึงว่ากรอบกรอบการพิจารณาเขาจะใช้แค่กฎหมายคอมพิวเตอร์เท่านั้น
ที่จะที่จะตรวจสอบแหม่มโพดำถูกไหมคะ
อาจจะมีข้อได้จริงขนาดนี้มันเป็นเพียงแต่แต่แต่อยู่ระหว่าง

เขาก็ไปโพสต์แล้วก็โอเคเป็นข้อมูลเป็นเท็จส่วนหนึ่งไปแล้ว
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีการซื้อขายหน้ากากอนามัยกันจริงนะครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็ไปขยายผลดำเนินคดี
กับผู้ที่เอาหน้ากากอนามัย
ซึ่งเป็นสินค้าควบคุมเนี่ยไปจำหน่ายในราคาสูงกว่าที่ กฎหมายกำหนดไว้ครับ
พอเห็นภาพค่ะรองค่ะเดี๋ยวขอลองถือสายต่อแป๊บเดียวนะคะ
โฆษณาแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันช่วงที่สองค่ะ

สวัสดีค่ะ เราแอดมินเพจแหม่มโพธิ์ดำนะคะ
ก่อนอื่นอยากชี้แจงที่คุณตำรวจตั้งข้อหามั่ว
ว่าเราแชร์โพสต์คลิปขายหน้ากากของบอย
จำนวน สองร้อย ล้านชิ้นว่าไม่เป็นความจริง

คือจะเรียกให้คนเขามาชี้แจงด้วยข้อหามั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้
มีคลิปเดียวที่เพจโพสต์คือ
บอยรับซื้อหน้ากากและยังไม่ทันมีการซื้อขาย
จะเข้าความผิดพรบคอมได้ยังไง
จะตั้งข้อหาจับพลเมืองดีสักคน
ก็เอาให้มันแน่นๆ ไม่ใช่ให้คนแจ้งความกลั่นแกล้ง
ทำให้คนอื่นเขาเสียหายเสียเวลา
ช่วยแสดงหลักฐานด้วยว่าเพจไปแชร์บอยตอนไหน
ถ้าผิดพลาดไปก็ขอโทษได้ รออยู่
ทั้งตำรวจทั้งคนแจ้งนั่นแหละ
ไม่ใช่พวกเขาพวกใคร อย่าให้ประชาชนเขาด่าได้
ที่ฝากมาผ่านทางรายการเรา
แล้วก็ขอปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ในในรายการสด

ทีนี้เรียนคุยกับท่านรองผู้บัญชาการต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คือณตอนนี้ที่ต้องการตัวแหม่มโพดำเนี่ย
คือต้องการตัวเขาเพราะมีคนแจ้งความแหม่มโพดำ
หรือเพราะว่าได้วัตถุดิบจากหน้าเพจแหม่มโพดำ

อันไหนคือสิ่งที่ทำให้แหม่มโพดำต้องถูกดำเนินคดีคะ

เราขณะนี้เราสืบสวนว่าแหม่มโพดำคือใครนะครับ

เพราะขณะนี้ถ้าจะไปต้องการตัว
เราก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครไงถูกไหมฮะอ่า ค่ะ

ก็ได้กล่าวได้ชี้แจงตั้งแต่ต้นนะครับว่า
ทำความเข้าใจว่าขณะที่ยังไม่รู้ตัว
เพราะฉะนั้นการที่จะไปต้องการตัวมันก็ยังไม่เกิดครับ
ค่ะทีนี้ในในความต้องการตัวเนี่ยค่ะคือมาจากการที่เพจเขาเนี่ย
มีเนื้อหาที่ทำผิดอีกต่อหนึ่ง

เป็นเพราะว่ามีคนแจ้งความว่าแหม่มโพดำทำเขาเสียหายคะ
เบื้องต้นมีคนที่แจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับผู้ใช้
นะว่าแหม่มโพดำกระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ครับ
ถ้าไม่มีคนแจ้งความในเนื้อหาที่เกิดขึ้นในเพจแหม่มโพดำเอง
จะทำให้ตำรวจต้องการตัวแหม่มโพดำไหมคะ
ก็ต้องมาดูในเรื่องของการรวบรวม
คือจริงถ้าเป็นความผิดอาญาแผ่นดินเนี่ยนะครับ
ในกรณีที่ไปพบว่ามีการกระทำผิด
เราก็สามารถที่จะ ยกเอามากล่าวโทษแล้วก็ดำเนินคดีได้
แต่ขณะนี้เนี่ยมีการกล่าวหาไงครับ
เรามีการกล่าวหาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
ซึ่งที่ได้แถลงข่าวไปมันก็เพียงการว่าอยู่ในข่ายอยู่ในข่ายเท่านั้นเอง
ส่วนหนึ่งนะต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเท็จอยู่แล้ว
ค่ะเพราะงั้นเรียนสรุปถูกไหมคะท่านรองผู้บัญชาการ
ณตอนนี้ที่ทางตำรวจต้องการตัวแหม่มโพดำมาก่อน
เพราะว่ามีคนแจ้งความ

ผมก็เรียนคุณจอมฝันแล้วว่าขอเปลี่ยนเป็นว่า
ให้สืบสวนก่อนว่าเขาเป็นใครจะได้รู้ว่า
มีเจตนาในการที่จะไปโพสต์
ดังกล่าวเนี่ยกับผู้เสียหายให้เขาเกิดความเสียหายหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นขออนุญาตคุณจอมฝัน

คำว่าสืบสวนก็ให้ทราบว่าผู้ที่ใช้นามมะแหม่มโพดำเนี่ยคือใคร
แต่ถ้าไปต้องการตัวหมายความว่าผมมีพยานหลักฐาน
เพียงพอที่ที่จะไปดำเนินคดีกับเขาแล้วถึงได้เรียกมากล่าวหาครับ
ค่ะเอ๊ะแล้วที่อ่างั้นดิฉันถามขั้นตอนนี้

แล้วถ้าตอนนี้ที่ตัวท่านรองต้องการตัวแหม่มโพดำเนี่ยนะคะ

ไม่ได้ต้องการตัวผมสืบสวนให้เขาว่า
ผมสืบสวนให้รู้ว่าแหม่มโพดำน่ะคือใครครับ

ไม่ใช่ครับถ้ารู้ตัวแล้วผมก็สืบสวนให้ได้ความว่า
ถ้ามีเจตนามีเจตนาในการที่จะไปโพสต์ทำให้ผู้อื่นเขาเสียหาย
ไม่ใช่เจตนาที่เป็นการแจ้งเบาะแสเนี่ยนะครับ
คือตรงนี้มันยังไม่ได้มานะครับ
ถ้าหากว่าเจตนาเป็นเพียงการแจ้งเบาะแส
และไม่ได้มีเจตนาไปทำให้ผู้อื่นเขาพ้น

ในชั้นในชั้นสอบสวนมันก็อาจที่จะสั่งไม่ฟ้อง
โดยที่ไม่ต้องเอาต้องการตัวเข้ามาก็ได้ครับ
ตอนนี้ที่อยากได้ดิฉันก็กลัวจะใช้คำผิด
ไม่ได้อยากได้ตัวแต่อยากรู้ว่าแหม่มโพดำคือใคร

ก็คือต้องการข้อมูลจากแหม่มโพดำถูกไหมคะ
มันก็ตัวหนึ่งตัวหนึ่งถ้าถ้าเขาให้เนี่ย

แต่ถ้าผมทราบตัวเนี่ยมันก็ใช้ในการสืบสวนได้ว่า
บุคคลคนนี้เนี่ยนะครับไปมีไปมีสาเหตุอะไร
กับทางผู้เสียหายหรือไม่อย่างไร

แล้วตกลงมีคนแจ้งความแหม่มโพดำไหมคะ
คุณจอมฝันถามผมหลายรอบจัง
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตอนแรกท่านเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะ

แต่ผมบอกว่าขอไม่ขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยนาม

ใช่ดิฉันแค่ถามย้ำว่าตกลงมีคนแจ้งความถูกหรือไม่

เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคนที่แจ้งความแหม่มโพดำเนี่ยนะคะ
ทำให้ตำรวจต้องการรู้ว่าแหม่มโพดำคือใคร
เพื่อที่จะเพื่อที่จะต้องการสอบแหม่มโพดำเลยใช่ไหมคะ

คือถ้ารู้ถ้ารู้ว่าเขาคือใครเนี่ย
มันก็จะพอมองพอจะสืบ

เพราะว่าผู้เสียหายเองถ้ารู้ว่าเป็นใครเนี่ย
เขาก็คงต้องสอบผู้เสียหายว่าคุณรู้จักเขาไหม
ถูกไหมแล้วมีประเด็นสาเหตุโกรธเครื่องไหม

เพื่อใช้ในคดีแหม่มโพดำตัวของเขาเอง
หรือว่าเพื่อใช้ในคดีเพื่อใช้ในคดีของสอนสุวีคะท่าน
อะไรนะฮะ การการได้

เพื่อใช้ในคดีที่แหม่มโพดำโดนโดนคนแจ้งความ
หรือว่าใช้ในคดีของคนอื่นคะ
เป็นประโยชน์ทั้งสองสองด้านครับ

ค่ะท่านปัญญาแล้วถ้าสมมุติไม่ไม่รู้ตัวว่าแหม่มโพดำคือใคร
นี่ตำรวจก็คือทำคดีต่อไปไม่ได้เลยเหรอคะ

เราก็คงสรุปว่าในส่วนของข้อมูล
ในส่วนข้อมูลที่ที่มีพยานหลักฐานขณะนี้
เป็นความผิดไหมนะครับ
แล้วถ้าไม่รู้ตัวก็คือก็งดการสอบสวน
เพื่อจะหาตัวผู้กระทำผิดนะครับ
งั้นก็เท่ากับว่าคดีของบอยสอนสุวี
หรือคนอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยที่เป็นเนื้อหาที่อยู่ในเพจแหม่มโพดำ

เราไม่ได้หยุดนะครับไม่ได้หยุดอย่าเข้าใจผิดครับ
ครับคดีบอยเนี่ยเราดำเนินคดีเขาไปแล้วนะครับอ่า
เขามีตัวตนแล้วก็เราก็ดำเนินคดีเขาไปแล้วครับ
อยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานครับ

เพราะว่าเอาอย่างนี้เรียนเอาความสงสัยของคนส่วนใหญ่นะคะ
ที่เซฟแหม่มโพดำมาถามว่า
คือถ้าคนส่วนใหญ่หรือว่าดิฉันไม่รู้อันไหนมากกว่ากันนะคะ
ว่าถ้ามีคนสงสัยว่าอันนี้มันเหมือนกับว่า
แหม่มโพดำเขาแจ้งเบาะแส
บอกประเด็นชี้เป้าเพื่อให้ตำรวจ
ให้คนที่ใช้กฎหมายไปตามต่อเอาผิดคนต่อ
คำถามคือว่าถ้าแหม่มโพดำถูกตามตัวแบบนี้ต่อไป
คนไม่กล้าแจ้งเบาะแสไม่กล้าออกมาให้ข้อมูล
ไม่กล้าออกมาทำอะไรแล้วหรือเปล่าคะท่าน
เพราะมันจะเข้ามันจะเข้าลักษณะเดียวกับแหม่มโพดำ

เรื่องของการแจ้งบ่อแสมีหลายช่องทาง
แต่ผมไม่ได้ห้ามนะครับว่าจะแจ้งบ่อแสทางนี้
การแจ้งบ่อแสเนี่ยกรณีที่แจ้งแล้วมันไปกระทบผู้อื่นเนี่ยนะครับ
ผู้แจ้งเองก็ต้องรับผิดชอบในการที่จะไปละเมิดกับผู้อื่น
ไม่งั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ยนะครับทุกคนออกมาออกมาออกมาในลักษณะนี้หมด
อีกหน่อยมีแจ็คแหม่มคิงมีอะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าในการที่จะแจ้งเบาะแส แต่
แต่ถ้าในกรณีที่ไปกระทบไปแจ้งบ่อแสและไปกระทบผู้อื่น
ทำให้เขาได้รับความเสียหายเนี่ยก็ต้องย่อมที่จะต้องรับผิดชอบ
ในส่วนนั้นด้วยเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่า
ในกรณีการแจ้งเบาะแสเนี่ยนะครับเจตนาเพื่อแจ้งเบาะแสอย่างเดียวหรือว่า
หรือว่าไปมีสาเหตุกันมาก่อนแล้วไปพาดพิงให้ผู้เสียหาย

เหมือนผสมโรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ

เหมือนเข้ารักษณะผสมลงว่าอ้าวใช่ใช่เนื้อหาบางส่วนคือแจ้งเบาะแส
แต่ว่าอีกบางส่วนอาจจะตั้งใจทำให้กระทบกับคนอื่น
หรือทำให้คนอื่นถูกเข้าใจผิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ

เพราะขณะนี้เราเราเองก็เราเองก็ยังไม่รู้เลยนะครับ
ว่าคนที่โพสต์ออกมาลักษณะนี้คือใคร
ค่ะแต่ทีนี้ค่ะเรียนขอถามสุดท้ายแล้วค่ะท่านรอง
ก็คือว่าการที่อยากจะหาตัวก่อนว่าแหม่มโพดำคือใครเนี่ยนะคะ
คือณตอนนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่า
ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่แหม่มโพดำเขียนในเพจของตัวเอง
หรือโพสต์ในเพจของตัวเองเป็นเท็จถูกไหมคะอ่าขณะนี้
ขณะนี้ส่วนหนึ่งที่โพสต์เนี่ยเอาข้อมูลของของบอยมาโพสต์
ซึ่งข้อมูลของบอยที่โพสต์เนี่ยเป็นเท็จเป็นเท็จแล้วครับ
ค่ะ ซึ่ง คือการที่คือถ้าสมมุติจะผิดเนี่ย ครับ
แปลว่าของบอยเท็จของคนที่เอาของบอยมาโพสต์เท็จก็เลย
ก็เลยเท็จไปกับบอยอย่างเงี้เหรอคะ อ่าก็เท็จก็เท็จซ้ำแหละครับ อู้ท่านแล้วตอนนั้นมันเป็นหน้าที่เดี๋ยวเอาเอาชื่อแหม่มโพธิ์ดำทิ้งก่อนค่ะ
มันเป็นหน้าที่ของประชาชนสักคนที่จะที่จะเอาข้อมูลมามาโพสต์ต่อ

มันเป็นหน้าที่ของคนนั้นที่ต้องพิสูจน์ก่อนจะโพสต์ก่อนจะแชร์เหรอคะ
ก็ อันนี้นะครับเรื่องพิสูจน์เรื่องพิสูจน์เนี่ยผมว่าก็ก็ถ้า
ถ้าไปทราบเจตนาไงครับว่ามันเช็ดอยู่แล้วนะ
ถ้าไปทราบเจตนาว่าเท็จแล้วอยากเอาไปโพสต์เนี่ย
นะครับก็ก็เป็นความผิด
แล้วตอนนั้นแหม่มโพดำจะทราบเหรอคะ
แหม่มโพดำทิ้งงั้นตอนนั้นกไก่จะทราบเหรอคะ
ว่าแชร์ของบอยมามันมันจะแปลว่าของบอยเท็จนะ เชิญท่านค่ะ

คุณทราบหรือควรจะทราบอยู่แล้วไหม

ที่ผมจะต้องสอบเนี่ยครับว่าเขาควรจะทราบหรือ
เขาทราบหรือควรจะทราบอยู่แล้วว่าข้อมูลที่โพสต์เป็นเท็จไหม
ซึ่งในกรณีอย่างนี้ขอให้มองว่า
คนที่โพสต์เนี่ยอาจจะอาจจะเป็นคนที่รู้จักบอย
อย่างที่ผมบอกอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง

อันนี้ผมสันนิษฐานมันก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะเราไม่รู้เลยนะครับว่าแหม่มโพดำคือใครไงครับ
ท่านรองค่ะอย่าหาว่าดิฉันเข้าใจช้า

คือสุดท้ายแล้วเดี๋ยวฉันควรจะสรุปเรื่องนี้ว่า
ที่ต้องการตัวแหม่มโพดำเพราะ
เปลี่ยนเป็นการสืบสวนให้รู้ว่าเขาคือใครก่อนนะครับ

การที่ตำรวจต้องการสืบให้รู้ว่าแหม่มโพดำคือใครเนี่ย
คือเพื่อนะคะ
คือโพสต์ข้อมูลเท็จซ้ำจากบอย
หรือสองสิ่งที่แหม่มโพดำโพสต์ไปกระทบกับคนอื่นคะ

เพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยผู้เสียหายเข้ามาร้องทุกข์แล้วว่า
เขาได้รับความเสียหายจากการโพสต์
อันนี้คือผู้เสียหายยืนยันอย่างนั้นนะครับว่ากระทบ

ในส่วนที่สองเนี่ยครับยังไงครับ

ในส่วนที่สองเนี่ยก็คือเขาเองเนี่ย
เขาก็ไม่รู้หรอกว่าหม่อมแหม่มโพดำคือใครเพราะฉะนั้นเนี่ยในการในการที่

เราก็ต้องหาว่าแหม่มโพดำคือใคร
เพื่อให้รู้ว่าที่โพสต์เนี่ยคุณ
คุณเป็นคนที่ไปมีสาเหตุโกรธเครื่อง
กับตัวผู้เสียหายเขาไหมเพื่อโพสต์แล้วให้กระทบ
หรือคุณมีเจตนาแค่เป็นเพียงแค่แจ้งเบาะแส
ถ้าเป็นแค่แจ้งบ่อแสก็แสดงว่าเขาไม่ได้มีเจตนาอื่น
เขาไม่รู้จักผู้เสียหายมาก่อนถูกไหมฮะ

อันนี้อันนี้ถ้าเป็นกรณีกรณีหลังเนี่ย
นะครับในในเรื่องของความเห็นเนี่ย
เราก็อาจจะนะครับว่าเราก็อาจจะมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องไปก็ได้ครับ
แต่ขณะนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ไงเห็นไหม
ครับว่าพยานหลักฐานเนี่ยขณะนี้มัน
มันได้มันได้แค่ไหนอย่างไรเรายังไม่รู้เลยว่าเขาคือใคร ค่ะท่าน
ท่านรองค่ะเดี๋ยวยังไงถ้ามีความคืบหน้า
ฉันขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านเพิ่มเติมนะคะ
แต่ว่าวันนี้ขอบคุณท่านก่อนนะคะ

คุณผู้ชมพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

อธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญาธนบุรี
จำชื่อได้ใช่ไหมคะอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมสักครู่ค่ะ

ที่อาจารย์ได้ฟังท่านรองผู้บัญชาการไป

คือตกลงแปลความหมายได้ว่ายังไงบ้างคะ
คือหมายความว่าแสดงว่าท่านพูดเนี่ยมันมีคนไปแจ้งความ

ผู้เสียหายเรื่องนี้คือใครก็คนที่ถูกโพสต์

แต่ว่าถ้าดูข้อความที่ที่แหม่มโพดำเขาโพสต์
เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นว่าเป็นใคร
เราก็ไม่รู้ว่ารัฐมนตรีคนไหนใครชื่ออะไร
เป็นแต่แหม่มโพดำเขาบอกว่ามันมีข้อมูลอย่างนี้
นะครับผมเข้าใจว่าการสืบสวนเรื่องนี้
เพื่อทุกคนอยากจะทราบว่าแหม่มโพดำเป็นใคร

เพราะการสอบสวนเนี่ยไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิด
และทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำความผิด

ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นความผิดนะ
เพราะมาตรา สิบสี่ พรบคอมพิวเตอร์นี้
เขาบอกว่ากระทำโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนะครับ
หมายความว่าเขาก็ไม่ได้หลอกลวงเขาโพสต์เข้าไป
และมีการพบว่ามีมีหน้ากากอนามัยจำนวนมาก

โดยความเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
มันก็มีมูลเหตุนะครับ

หมิ่นประมาทไหมมันก็ไม่เป็นหมิ่นแล้ว

มันเป็นการป้องกันส่วนได้เสียตามคลองธรรมที่ประชาชนพึงทำได้

ซึ่งกฎหมายเดิมเนี่ยไม่ได้พูดถึงโดยทุจริต
ปัญหาว่าแหม่มโพธิ์ดำเนี่ยทุจริตไหม
ถ้าเรามองติดตามนะผมไม่ต้องไปสืบย้อนหลังละ
สี่ห้าเรื่องไม่ว่าเรื่องเสือดำ
เขาบอกว่าคุณเปรมชัยเคยเข้าป่ามาก่อน

พูดเหล่านี้กรรมมันเป็นเครื่องชี้เจตนา
แค่นี้ผมก็มองแค่นี้แต่ผมเข้าใจว่า
พนักงานสอบสวนก็คงอยากรู้ว่าแหม่มโพดำเป็นใคร
ผมก็อยากรู้จอมขวัญก็อยากรู้ใครก็อยากรู้
ส่วนการดำเนินคดีเนี่ยไปไม่ถึงหรอกเชื่อเถอะ
อาจารย์คะแล้วแล้วสมมุตินะคะเท่าเท่าที่ฟังท่านรองปัญญาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือถ้าไม่รู้ว่าแหม่มโพดำคือใครเนี่ย
เท่ากับว่าทุกคดีไปต่อไม่ได้เหรอคะ?
ใครจะไปเชื่อเดี๋ยวนี้ไอ้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
เป็นวลีใหม่นะทุกเรื่องเลยรู้เท่าไม่ถึงการทั้งนั้นเลย
ซึ่งอันนี้ก็คือ หลังตู้เย็นก็รู้เท่าไม่ถึงการเห็นไหม
ซึ่งอันนี้ก็คือตรงกันกับที่ท่านรองปัญญาบอก
ก็คือในส่วนของคนที่ผิดในคดีอื่นมันดำเนินการไปได้
แต่คำถามค่ะอาจารย์คือเรียนถามในแง่ของคนใช้งานคอมพิวเตอร์
หลังจากนี้หรือว่าใช้โซเชียลมีเดียคือตกลงแล้ว
เราสงสัยสงสัยนะคะแล้วต้องการจะแชร์เพื่อให้เกิดการตรวจสอบเนี่ย
คือตัวเราก่อนแชร์เราต้องรู้ด้วยหรือเปล่าคะ
ว่าอันนั้นเท็จหรือไม่เท็จเขาตั้งใจจะเท็จหรือไม่เท็จจากต้นทางอะค่ะ
ในพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยเราใช้คำว่าที่ศาลภูเก็ตตัดสิน
หรือศาลอาญาเคยตัดสินแต่ไม่ถึงศาลฎีกานะ
เขาใช้คำว่าน่าจะรู้ อ่า รู้นะถ้ารู้ถ้ารู้แล้วมันไปรู้ได้ไง
น่าจะรู้ก็ตำรวจนั่งเฉยตำรวจยังไม่รู้เลยว่ามันมันจริงหรือไม่จริงเนี่ย
ว่าเขากักตุนไม่จริงต้องไปสอบสวนก่อนใช่ไหม

คำถามคือที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ว่าใครก็อยากรู้ว่าแหม่มโพดำคือใคร
ตกลงมันเกี่ยวกับคดีหรือแค่อยากรู้คะ

ถือว่าเป็นผู้เป็นบุคคลหนึ่งที่ให้ความยุติธรรมกับสังคม
คอยชี้เป้าเท่านั้นเอง

ไอ้การขนยาเสพติดจะมีเจ้าหน้าที่คนนั้น
คนนั้นน่าจะเป็นตำรวจที่นั่นป่าไม้ที่นี่เข้าไปเกี่ยวข้อง
มันก็ไม่ได้เป็นความผิดอะไรเป็นกำลังชี้ว่า
แต่ถ้าระบุชื่อไปเลยสิแล้วเขาไม่ได้ทำอันนั้นผิดแน่

อาจารย์ขาวันนี้หมดเวลาแล้วกราบขออภัยค่ะ เมื่อสักครู่นี้ลืมโฆษณาอาจารย์เดี๋ยวเราได้คุยกันอีกค่ะอาจารย์เอายินดี
รักษา สุขภาพนะคะ สวัสดี ค่ะอาจารย์ วันนี้หมดเวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐนะคะส่วนเรื่องนี้เดี๋ยวตามกันต่อโอเค ครับ ครับสวัสดีครับ
คือจริงๆตำรวจก็จะมีมุมของการใช้กฎหมายนั่นแหละค่ะเพียงแต่ว่าเราก็ดูนะคะว่ามันดุลกันแค่ไหนเหตุและผลที่ที่ท่านออกมาแถลงยังต้องตามกันต่ออีกหลายคดีนะคะสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ